เวลามีความสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ย
มันมาแก้ไขป้องกันกันตอนหลัง
มันก็เรียกอะไรกลับคืนมาไม่ได้แล้วนะครับ
ที่ยะโสธรเนี่ยมีเหตุการณ์น่าเศร้าสลดเกิดขึ้นนะครับ
เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งก็จับเอาไว้ได้นะครับ
รถคันนี้กำลังขับไปตามถนนแจ้งสนิท
จากตัวจังหวัดยะโสธรมุ่งหน้าอุบลรัชธานี
ตอนที่ผ่านตลาดสดเทศบาลตำบลตาดทอง

เห็นภาพรถกระบะเกิดอุบัติเหตุ

นี่ฮะหมุนแล้วก็ชนนะครับ
คือหมุนขึ้นไปบนเกาะกลางถนนน่ะนะ
แล้วก็ชนคนเสียชีวิตไปสองศพด้วยกันนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตก็คือนางวิไล
เวทกามาอายุหกสิบเก้าปี

กับเด็กหญิงสุพัชยาเวทกามาอายุห้าขวบ

คุณย่ากับหลานสาวเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะครับ
คนขับรถกระบะคือนายอภิชัยพักดีวุฒิอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้น่าเศร้ามาก
ที่งานสวดพระอภิษฐรรมศพของย่ากับหลานที่เสียชีวิต

ญาติตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้คู่กันที่บ้านพักในตำบลตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร
โดยทางญาติบอกว่าคุณย่าวิไลกับหลานสาวก็คือเด็กหญิงสุพัชยา
สองย่าหลาน ได้เดินไปตลาดสดเทศบาลตาดทองไปซื้อกิฟต์ติดผม
แล้วก็ขนมครกคุณย่าจะซื้อให้หลาน
หลังจากนั้นย่าก็จูงมือหลานสาวเดินข้ามถนนแต่ถูกรถกระบะพุ่งชนกระเด็นจนเสียชีวิตทั้งคู่
ซึ่งงานศพก็จะมีพิธีพระชธานเพลิงศพ คุณย่าวิไลแล้วก็ชาปนกิจศพ
เด็กหญิงสุพัชยาวันเสาร์ที่ยี่สิบตุลาคมนี้ที่วัดโพศรีมงคล
คือญาติกับชาวบ้านที่เดินทางมาร่วมงานศพก็ต่างจับกลุ่มกันพูดคุยถึงสภาพถนนการจราจรต่างนะครับ
โดยบอกว่าถนนเส้นนี้ถนนที่เกิดเหตุเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ขยายเป็นสี่เลน
ชาวบ้านเลยอยากให้มีรั้วเหล็กกั้นเพราะว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดตลาดสดคนเยอะ
อยากให้มีสัญญาณจราจรมีทางม้าลายหรือจะสร้างสะพานลอยให้คนข้ามก็ได้
ขณะที่คนขับรถกระบะนะครับนายอภิชัยบอกว่าขับรถออกจากบ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ด
จะไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลรัชธานี
มาถึงจุดเกิดเหตุหน้าตลาดตาดทองลักษณะเป็นทางขึ้นเนินเล็กน้อย
เขาก็บอกว่าเขาขับเร็วปกติ ประมาณเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ
เราทำเป็นภาพกราฟิกแบบนี้ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงค่ำ
ไม่เห็นว่าข้างหน้ามีคนเดินข้ามถนน จนกระทั่งระยะกระชั้นชิด
เห็นย่ากับหลานจูงมือกันเดินข้ามถนนพยายามเหยียบเบรกแล้วแต่ไม่สามารถหยุดรถได้ทัน
รถพุ่งชนย่ากับหลานเข้าอย่างจังจนย่ากับหลานกระเด็นไปไกลห้าเมตรนะ
คือย่าเนี่ยกระเด็นห้าเมตรส่วนหลานกระเด็นสามเมตร
รถกระบะก็เสียหลักปีนขึ้นไปบนเกาะกลางถนน แล้วก็เสียชีวิตทั้งคู่นะครับ
ตอนนี้ก็แจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถกระบะแล้วว่าขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย